นี้นะคุณผู้ชมคนเป็นแม่เนี่ยช้ำใจเหลือเกิน
ผู้ชายคนนั้นเนี่ยเขามาหลอกลูกสาวบอกว่าให้น้องเนี่ยถอดเสื้อแก้ผ้า
แล้วผู้ชายเนี่ยแคปสรีระน้องเอาไว้
ทีนี้พอแม่รู้เรื่องแม่นะทักแชทไปบอกผู้ชายคนนี้
บอกว่าให้เลิกยุ่งกับลูกสาวฉันสักที แล้วก็ต้องลบฮะลบภาพลบคลิปอะไรต่าง
แต่ปรากฏฝ่ายชายมันขู่แบบนี้ขู่ว่าเดี๋ยวจะเอาภาพนี้ไปปล่อยในเน็ตด้วย
จะไปปล่อยลงโซเชียลค่ะโอ้ยทีนี้แม่เนี่ยก็เลยพาลูกสาววัยสิบสามเนี่ยนะคะ
มาแจ้งความกับตำรวจที่สนราชบูรณะเนี่ยนะคะ
เพื่อให้ดำเนินคดีกับผู้ชายคนนี้ที่เขามีการหลอกลวงถ่ายคลิปลับถ่ายรูปของลูกสาวเนี่ย
แล้วก็ขู่ว่าจะเอาภาพของน้องไปปล่อยลงโซเชียล
เขาใช้รูปโปรไฟล์เป็นรูปการ์ตูน
แล้วก็หลอกน้องว่าผู้ชายคนนั้นเขาอายุสิบหกปี

รุ่นราวคราวเดียวกันนะ ใช่ สิบสาม กับ สิบหก
ทีนี้ก็คุยกันทางแชทมาสักสองเดือน
ฝ่ายชายก็หลอกให้ฝ่ายน้องผู้หญิง
ถอดเสื้อผ้าโชว์สรีระร่างกาย
แล้วก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะเติมเงินค่าเน็ตให้เติมตังค่าเน็ตให้ฝ่ายน้องผู้หญิง
เนี่ยหลงเชื่อน้องก็เลยทำตามทีนี้ผู้ชายน่ะพอเขาเห็นน้องถอดเสื้อผ้าน้องแก้ผ้าก็แคปแคปแคปหน้าจอเก็บไว้ทีนี้แม่ของน้อง
มาจับได้ไงว่าน้องคุยกับผู้ชายคนนี้
แล้วก็มีการหลอกให้น้องแก้ผ้า
ฝ่ายชายเนี่ยถ่ายรูปเอาไว้ด้วยแม่ก็เลยทักแชทไปเนี่ยค่ะ
เป็นข้อความทางแชทที่แม่แชทไปบอกฝ่ายชาย

แต่ว่าฝ่ายชายก็ขู่ค่ะคุณผู้ชมว่าเดี๋ยวจะเอาภาพไปขาย
ไปปล่อยลงโซเชียล แม่ก็เลยทนไม่ไหวละ ครับ

เบื้องต้นเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้รับแจ้งความเอาไว้นะคะ
แล้วเดี๋ยวต้องไปตามหาตัวผู้ชายคนนี้

ดูจากความเคลื่อนไหวทางอินเทอร์เน็ตด้วย
ตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ